สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
นะครับขออนุญาตซ้ายขวาเลยนะครับ
สวัสดีสวัสดี

บังไปหมดเลยเนี่ยตรงนี้ก็บังแล้วเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
เกินไหนตอนนี้

ใส่หน้ากาก